เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนยังคงทำงานแข่งกับเวลา
สำหรับปฏิบัติภารกิจเรื่องของการค้นหา
ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย

โดยเฉพาะเรื่องฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากพื้นที่เชิญค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วที่ สิบสาม ชีวิตเด็กนักเรียนรวมไปถึงโค้ชนะคะ
ตอนนี้ก็ยังคงเฝ้ารอด้วยความหวังเต็มเปี่ยมนะคะ
ทุกคนจะยังคงมีชีวิตรอด
ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะตั้งแต่ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา

ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าขณะที่เรารายงานอยู่นี้
ให้คุณผู้ชมดูบริเวณพื้นค่ะด้านล่างเป็นดินโครนนะคะ
ซึ่งก็จะยากต่อการเดินทำให้การเดินเป็นไปได้ช้า

นี่ก็ถือเป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งในการทำงานของเจ้าหน้าที่
รวมไปถึงสื่อมวลชนที่วันนี้มาเฝ้าเกาะติดสถานการณ์
รายงานความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะเดินไปดูบริเวณทางไปถ้ำนะคะ
ซึ่งเด็กที่เขาเข้าไปในถ้ำก็จะต้องผ่านเส้นทางนี้
อย่างที่เห็นนะคะว่าตลอดเส้นทางเป็นทางยาวลงไป
แล้วก็จะมีบันไดลงไปนะคะ
แต่ว่าระหว่างทางค่ะให้คุณผู้ชมแวะดูจุดนี้สักนิดหนึ่ง

นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เหล่าบรรดาผู้ปกครอง

ได้นำสิ่งของค่ะมากราบไหว้นะคะ
ต่อเจ้าที่เจ้าทางเพื่อตามความเชื่อแล้วค่ะ
ว่าขอให้โดนบันดาลให้สามารถพบเด็กอยู่ในถ้ำนะคะ

ก็จะเป็นทางที่จะเดินลงไป ภายในถ้ำนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ ทุกคนทุกนายก็จะต้องใช้ความระมัดระวัง
ในการเดินเนื่องจากว่าเส้นทางที่ที่ฉันกำลังเดินอยู่ขณะนี้
เป็นหินแล้วก็ดินค่อนข้างที่จะลื่นด้วยนะคะ
ซึ่งอุปกรณ์นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ

ให้ประสบความสำเร็จ โดยเจ้าหน้าที่วันนี้
ได้มีการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานนะคะ
เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าค้นหาแล้วก็เข้าช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิต
มาถึงจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมองเห็นบริเวณทางด้านนู้นนะคะ
หากพ้นจุดนี้ไปขึ้นบันไดฝั่งนู้นไป
ก็จะเป็นบริเวณปากถ้ำค่ะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการกั้นพื้นที่ไม่ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าไปบริเวณด้านใน
เพื่อความสะดวกในการอำนวยความสะดวก
มาถึงจุดนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการห้ามให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่แล้ว
เพื่ออำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่
โดยหากมองจากมุมนี้เราจะเห็นว่าด้านในเจ้าหน้าที่ได้มีการ พูดคุยกันแล้วก็ประชุมกัน
เตรียมที่จะลงไปนะคะเพื่อค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตที่ตอนนี้ติดอยู่ด้านใน
แล้วก็กำลังรอคอยความช่วยเหลืออยู่
ท่ามกลางความหวังของเจ้าหน้าที่รวมไปถึงทุกคนที่นี่ค่ะ
ที่ยังคงหวังว่า เด็กทุกคนรวมไปถึงโค้ชเอก จะยังคงมีชีวิตรอดแล้วก็จะสามารถออกมาได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ร่วมงานกันอย่างเต็มที่ค่ะด้วยความหวังเดียวว่าจะช่วยทุกคนออกมาให้ได้
กลางสภาพฝนที่ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
หากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะเดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ยังคงเกาะติดสถานการณ์จะรีบรายงานกลับไปให้ทราบโดยทันทีค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณคุณอรพันธ์ขันทองคำแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ